ช่วงตลอดตลาด
จ้ะมาจ้ะพ่อจ๊ะแม่จ๋ามาเช็คราคากันก่อนที่จะไปซื้อของในตลาดสดกันกับช่วงของตลอดตลาดสดนะครับ
เริ่มกันที่ราคาหมูเนื้อแดง หนึ่งร้อยยี่สิบห้า บาทต่อกิโลกรัมนะครับ
ส่วนสะโพกไก่นะฮะหกสิบบาทต่อกิโลกรัม
เนื้อวัวแดงครับ สองร้อยสามสิบ บาทต่อกิโลกรัม
ไข่ไก่ล่ะไข่ไก่เบอร์ศูนย์เลยสี่บาทต่อฟอง
แล้วไปต่อกันที่ราคาผักกันบ้างนะครับเขาบอกว่ามีความผันผวนเล็กน้อยครับ
ก็คือผักกาดขาวในกิโลกรัมละ ยี่สิบ บาทต่อกิโลต่อกิโลกรัมนะครับ
ส่วนผักบุ้งจีนเนี่ยกิโลกรัมละสิบหกบาท
ผักชีไทยกิโลกรัมละเจ็ดสิบบาท
พริกจินดาแดงครับกิโลกรัมละหกสิบบาท
เอางี้ละกันสัปดาห์หน้านะครับราคาจะเป็นอย่างไรเดี๋ยวเรามาอัปเดตกันในตลอดตลาดสดนะครับ